เพราะว่ากระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ซึ่งเป็นการแข่งขันการนำเสนอผลงานด้านวิทยาศาสตร์

เพื่อให้ผลงานและก็น้องเยาวชนที่เสนอผลงานนั้น

เทศกาลวิทยาศาสตร์ระดับโลกที่สหราชนาจักรด้วยนะครับ
ทีมข่าวของเรามีรายงานในเรื่องนี้
ให้น้องเยาวชนและผู้ปกครองได้รับทราบกันฮะ

และได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวแทนประเทศไทย
แข่งขันการนำเสนอผลงานด้านวิทยาศาสตร์
รอบชิงชนะเลิศในงานเทศกาลวิทยาศาสตร์ระดับโลก

ข้าวได้เลือกเอาประเด็นของความทรงจำ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากทางวิทยาศาสตร์
บรรยายเป็นเรื่องที่ทำให้คนทั่วไปเข้าใจได้ง่าย
ซึ่งนั่นอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาได้รับการคัดเลือก
ให้เป็นตัวแทนประเทศไทยในครั้งนี้
อย่างแรกคือต้องมาเลือกก่อนว่าเรื่องที่จะใช้คืออะไรนะครับ
เพราะว่าตัวเรื่องเนี่ยสำคัญมากที่ทำให้การมันสนุกหรือไม่สนุกนะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นถ้ามีอุปกรณ์ก็ต้องเตรียมทำอุปกรณ์ครับ
ก็คิดว่าจริงๆเรื่องที่พูดไปคือเรื่องความทรงจำนะครับ

แต่ว่าผมก็มาสร้างให้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างง่ายนะครับ
สร้างภาพให้กับคนดูจินตนาการตามได้ง่ายๆ
ก็เลยคิดว่ากรรมการเลยน่าจะชอบนะครับ
แล้วก็มีพร็อพที่น่ารักที่ช่วยประกอบในการทำให้เข้าใจมากขึ้น
โต้โผใหญ่ในการจัดงานครั้งนี้
ก็เปิดเผยว่าวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและวิศวกรรม
เป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเราและขับเคลื่อนเศรษฐกิจและอนาคต
ซึ่งเชื่อว่าการสื่อสารที่ดีจะช่วยให้วิทยาศาสตร์เป็นเรื่องที่เข้าถึงง่ายและใกล้ตัวมากขึ้น
ซึ่งจะส่งผลโดยตรงให้นักวิทยาศาสตร์ประสบความสำเร็จในสายอาชีพมากยิ่งขึ้น
และยังส่งผลทางอ้อมในการพัฒนาวิทยาศาสตร์ของประเทศไทย
ให้เป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติ
โดยในปีนี้ถือเป็นครั้งแรกของการจัดแข่งขันในประเทศไทย
และหลังจากที่ได้มีการคัดเลือกผู้ชนะเลิศแล้ว
ผู้ชนะก็จะได้เป็นตัวแทนประเทศไทย
เพื่อที่จะเข้าร่วมการแข่งขันงานเทศกาลวิทยาศาสตร์
กับตัวแทนจากนานาชาติณสหราชอาณาจักร

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน